มาดูความรักต่างสายพันธุ์กันบ้างระหว่างหมูจิ๋วตัวด่างนะคะ
ชื่อว่าเจ้าเฮงค่ะเขาน่ารักมากและต้องไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดนะคะ
กับเจ้าด่างสุนัขเพศเมียเขาบอกว่าพฤติกรรมตอนนี้เขาคล้ายกันแล้วค่ะ
เมื่อกี้เห็นท่าจะสนิทกันมากเลย
เพื่อนสนิทหรือเปล่านะเรื่องนี้นะคะระหว่างเป็นเรื่องราวระหว่างหมูจิ๋วนะคะ
สีขาวชื่อเจ้าเฮงเฮงห้าเดือนเท่านั้น แสนรู้น่ารักชอบเล่นกับเจ้าเจ้าด่าง
ผมชอบหมูเวลาเขากระดิกหางนะ
เขากระดิกตลอดเวลาเลยนะคะสำหรับเจ้าเห็งนะคะ
เจ้าด่างมีชื่อว่าขออภัยนะคะ
ด่างเป็นสุนัขพันทางเพศเมียเลี้ยงไว้ด้วยกันนี่แหละ
จนเกิดความรักต่างสายพันธุ์มีพฤติกรรมคล้ายสุนัขทุกอย่างเลยนะคะ
สำหรับเจ้าเห็งยกเว้นอย่างเดียวคือไม่เห่าเหมือนสุนัข

ไม่ว่าเจ้าด่างจะไปไหนเห็งก็จะคอยวิ่งตามไปคลอเคลียร์
แถมยังขี้เล่นซุกสนนิสัยไม่เหมือนหมูทั่วไปด้วยนะคะ
นี่หน้าตาก็น่ารักนะคะคุณสัมพันธ์อินทชิตนะคะเป็นเจ้าของ
เจ้าเห็งบอกว่าสองเดือนที่แล้วลูกสาวไปพบเจ้าเห็ง
และรู้สึกถูกชะตาก็เลยขอซื้อกับเจ้าของเก่า
นำไปเลี้ยงแล้วก็ปล่อยรวมกับสุนัขที่บ้าน
อาจจะทำให้มันคิดว่าตัวเองเป็นสุนัขก็ได้
ก็เลยมีพฤติกรรมเรียนแบบสุนัขนะคะ
พอเลี้ยงไปเรื่อยรู้สึกถึงความน่ารักแสนรู้ของเฮง
เลี้ยงง่าย อ่า แล้วเขาอ้อนคนด้วยนะดูดิ
กินง่ายนะคะขับถ่ายเป็นที่เป็นทางด้วย
และที่สำคัญอย่างที่บอกไปเขาอ้อนเจ้าของตลอดเลย

กลายเป็นที่รักของคนที่อยู่ในบ้านและชาวบ้านที่พบเห็นนะ
โดยเฉพาะเจ้าด่างนี่เขาสนิทกันมากแล้วเขาก็รักกันมากด้วย